ฟางที่ไปปวดบนการบินไทยค่ะ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็ออกมาขอโทษแล้วล่ะนะคะ

เจอแล้วจะไปขอโทษเขาหรือเจอให้เขาด่า

มีคนส่งมาบอกว่าจริงแล้วนะคะ
การที่ไปรบกวนเจ้าที่พนักงาน

มีความผิดระหว่างโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี

เป็นข้อความที่ทางโซเชียลเขาส่งกันมานะคะ

ความปรารถนาดีจากกองปราบปราม
เมื่อสักครู่เห็นของคุณเอเอใช่ไหม

บอกเลยว่าไม่รู้ชะตากรรมตัวเอง

เมนต์เสร็จหลังจากนั้นประมาณสองชั่วโมง

ความดราม่าหลังจากที่ไปถ่ายรายการรายการหนึ่ง

ก็เลยเป็นดราม่ามาเพราะว่าอะไรค่ะ

ความกล่าวโทษในคดีล่าสัตว์สัตว์ที่ว่านี่คือตกปลานะคะ
คือปลาตัวใหญ่เลยแต่เป็นปลาที่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติ
หมู่เกาะชุมพรโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
ซึ่งแน่นอนว่าผิดตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติพ
สองพันห้าร้อยสี่ พร้อมด้วยเพื่อนอีกเจ็ดคนค่ะมีภาพมีหน้ามีชื่อหมดเลยนะเออ
เจ้าตัวบอกว่าเป็นคลิปที่เกิดจากการถ่ายทำรายการตั้งแต่สองปีที่แล้วแล้วค่ะ
เป็นคลิปเก่าถึงต่อจะให้เป็นคลิปเก่าเถอะก็เป็นความผิดในครั้งนั้นที่เกิดขึ้น
ถ้าเกิดว่ามีคนขุดมาก็ไม่มีคนรู้นะว่าทำแบบนี้มันผิดอะไรอย่างนี้นะคะ
แล้วก็เห็นบอกว่าถือว่าเป็นบทเรียนครั้งสำคัญในชีวิตค่ะ

กับเจ้าที่กลับไปแล้วก็ชี้แจงทุกอย่างผิดถูกยังไงขอน้องรับตามความเป็นจริง
แล้วก็สัญญาว่าในอนาคตเราจะรอบคอบมากกว่านี้นี่คือเราเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่มาก
แล้วก็อยากจะขอโทษทุกคนที่ที่อาจจะรู้สึกว่าทำให้ผิดหวัง
ยังไงก็ตามเดี๋ยวจะรีบประสานงานกับเจ้าหน้าที่แล้วก็หวังว่าเรื่องนี้จะเคลียร์กันได้
ผิดถูกยังไงตามความจริงยอมรับหมดครับ